เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
สองพันสิบเก้า หรือไวรัสอูฮั่นค่ะ
คนไทยหลังจากที่เดินทางกลับมาจากอูฮันแล้ว
แยกเป็นสองส่วนทั้งหมด๑๓๘ชีวิต
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชีวิตอยู่ที่อาคารรับรองของกองทัพเรือ
ส่วนอีกสี่ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชม คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่าก็เดินทางไปให้กำลังใจ
คนที่พักอยู่ในอาคารรองรับของฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ
รวมไปถึงคนที่ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จ

ตอนนี้คุณอนุทินบอกว่าทุกคนดีใจที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือคืน
เอาไว้ติดต่อกับพ่อแม่เอาไว้ติดต่อกับญาติ
เพราะมือถือเนี่ยเจ้าหน้าที่ยึดไว้ไปฆ่าเชื้อซะก่อน
ตอนนี้ฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเชื้อตายแล้วนะคะเดี๋ยวส่งคืนให้ค่ะ
สำหรับผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจสี่คนตอนนี้
ยังไม่พบการติดเชื้อไวรัสอูฮัน
แต่หนึ่งในสี่รายไปพบจุดดำที่ปอดส่วนล่างส่วนล่างด้านขวา
เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องเฝ้าระวังดูแลอย่างใกล้ชิด
มาดูสถิติผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอูฮันกันหน่อยนะคะในประเทศไทย
ล่าสุดตัวเลขยังคงที่นะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ราย
คุณหมอปล่อยให้กลับบ้านได้แล้วเก้าราย
ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบหก รายด้วยกัน
แล้วก็มีคนที่อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรคเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยเก้าสิบห้า รายด้วยกันค่ะ
แล้วจะบอกว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือหน้ากากอนามัยใช่ไหม
เราย้ำเตือนว่าให้สวมใส่ให้เรียบร้อยให้มิดชิดมันขาดตลาด
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่กระทรวงพาณิชย์
ประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
และไม่ใช่เป็นสินค้าควบคุมหรือควบคุมสินค้าอย่างเดียว
คุมราคาอย่างเดียวควบคุมปริมาณการซื้อด้วย
โดยคนซื้อต้องซื้อคนละไม่เกินสิบชิ้น

มีประชาชนเข้าไปรอซื้อหน้ากากอนามัยที่ร้านยาองค์การเพศรัชกรรม
ของกระทรวงสาธารณสุขเป็นจำนวนมากแบบนี้
ประชาชนบอกว่าแม้ว่านายกรัฐมนตรี
จะชี้แจงว่าหน้ากากอนามัยไม่ได้ขาดแคลน
แต่ในความเป็นจริงประชาชนสะท้อนเสียงออกมาเลยค่ะ
บอกว่ามันสวนทางกันนะเพราะหน้ากากอนามัยเนี่ยเนี่ย
สีฟ้าสีเขียวเนี่ยมันหาซื้อยากมาก
ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็จะมีการเปิดจำหน่ายหน้ากากอนามัย
ให้กับประชาชนไปซื้อกันได้นะคะในราคา ถูกมากเลย
บาทห้าสิบสตางค์จะขายต่อเนื่องสิบห้าวัน
ก่อนในช่วงแรกนะคะซื้อได้ที่ไหน
ที่ประตูหกหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเชิงสะพานมัดขวานรังสรรค์
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ตรงข้ามธรรมเนียบรัฐบาลถนนพิศนุโลกโดยทั้งสองจุดค่ะ
จะมีการจัดจำหน่ายหน้ากากอนามัยจุดละหนึ่งหมื่นชิ้น
แล้วก็ไม่มีการจำกัดจำนวนชิ้นที่จะซื้อด้วยนะ
ส่วนคนไทยที่อยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบนายกบอกว่าก็รู้แหละเข้าใจว่าเครียด
อยากกลับบ้านแล้วก็เลยเตรียมที่จะจัดคาราโอเกะให้
พูดถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยตอนนี้เป็นสินค้าควบคุมเรียบร้อย
หลายคนรอซื้ออยู่นะคะสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
แต่บางคนไงไม่ได้รอนะคะไปซื้อออนไลน์ ราคาก็แพงช็อกเรื่องราคาแล้ว
ยังต้องมาช็อกเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพอีกเพราะว่าเปิดออกมามีของแถมค่ะ
ของแถมเป็นไข่แมลงสาบอุ้ยเนี่ยเห็นไหมคะเป็นดำๆจุดดำๆนี่คือไข่แมลงสาบนะ
น้องเขามาอื้อเอาไว้ หน้ากากมันทำมากี่ปีหรือเปล่ามันไป
คนที่ซื้อเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้เขาบอกว่า
ซื้อไปหนึ่งกล่องซื้อทางออนไลน์ราคาสามร้อยห้าสิบ
รวมค่าส่งเจ็ดสิบบาทเป็นสี่ร้อยยี่สิบรับมาเขาบอกว่า
โอ้โหไข่แมลงสาบฝุ่นเต็มไปหมดเลย
เธอก็เลยสอบถามกลับไปที่ทางร้านทางร้านบอกว่า
ลูกค้าคะลูกค้าสับเปลี่ยนของหรือเปล่า
เอาจะไปสับเปลี่ยนตอนไหนล่ะคะของมันอยู่ในกล่องพัสดุ

เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพูดอย่างนี้ใช่ไหม
โทรไปร้องเรียนเลยค่ะที่สคบนะคะ
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้วด้วยนะคะ
ใครที่เกิดปัญหาแบบนี้นี่แหละค่ะสคบคือคำตอบของคุณนะคะ
พูดถึงเรื่องของหน้ากากอนามัยแล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำไปควบคู่กัน
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่คือการล้างมือ
คุณบอกเสมอเลยล้างมือไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำไปล้างมือ
สบู่ให้เรียบร้อยหรือเจลอนามัยต่างๆ
เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่ารณรงค์แล้วเป็นแบบลักษณะทื้อธรรมดา
ชาวบ้านเขาจะไม่สนใจกันเนอะ ใช่ค่ะ
คุณหมอค่ะจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ถอดเสื้อกาวเลยนะคะ
เต้นเพลงมะริงกิงกองเออเพลงนี้เลยนะคะ
คืออยากจะให้ทุกคน ใส่ใจมาซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้โคโรนาสายพันธุ์ใหม่
มันเข้ามามาริงกิงกองในชีวิตเราเนี่ยค่ะ
คุณมีคนถามว่านี่หมอจริงเปล่า หมอจริงนะ หมอจริง หมอจริงค่ะ
จริงเลยนะคะและเป็นระดับอาจารย์หมอทั้งนั้นเลย
จากโรงพยาบาลสงขลานครินค่ะ
เนื้อหาของเพลงคือออกมาชวนล้างมือสู้กับโรคระบาดไวรัสโคโรนานะคะ
โดยใช้ธรรมนองของเพลงมาลองกองแก่ง
เป็นเพลงฮิตของวัยรุ่นตอนนี้นะแต่เพลงเขาเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เปลี่ยนใหม่เลยชื่อว่าเชื้อโรคมะเร็งกิ้งกล้องบนมือเธอ
แล้วต้องใส่ชุดเสื้อผ้าสีสันแบบนี้ด้วยนะ
คุณผู้ชมทีนี้มาอัปเดตตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
ทั่วโลกกันหน่อยนะคะนี่ค่ะนี่คือเราแยกให้ตามประเทศเลยนะคะ
ตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็นจีนนะคะและคุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลย
ของไทยก็ยังอยู่ที่ยี่สิบห้ารายอยู่อันดับสี่ค่ะส่วนผู้ติดเชื้อทั่วโลกค่ะ
ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนี่โอ้โหพุ่งอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
รายเข้าไปแล้วแล้วมีผู้เสียชีวิตหกร้อยสามสิบแปดศพด้วยกันค่ะ
อันนี้ตัวเลขของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคุณเมื่อคืนเนี่ยดิฉันอ่านไทยรัฐนิวส์โชว์
ตัวเลขยังสองหมื่นกว่าอยู่เลยอะล่าสุดผู้ติดเชื้อสามหมื่นกว่าแล้วค่ะ
วันเดียวนะแป๊บเดียวเท่านั้น รอบยี่สิบสี่ชั่วโมง